ไหนก็พูดถึงเรื่องอาหารการกินแล้วก็กินกันต่อเลยดีกว่า
จากเหนือเราลงใต้ไปที่จังหวัดสุราธานีนะจ๊ะ
ไปดูเมนูนี้ดิฉันว่าแบบมันเป็นเมนูแบบชื่อไม่ค่อยคุ้น
แต่ว่าเขาว่ากันว่ามันเป็นเมนูพื้นถิ่นพื้นบ้านที่แบบอร่อยเด็ดมาก
นั่นก็คือเมนูกุ้งเหยียบเคยค่ะ
ไปกันค่ะ กุ้งยบเคยกุ้งยบเคย กุ้งยบเขย
เคยยบกุ้งยบเออกุ้งหยบเคยนี่แหละค่ะออกเสียงไม่ถูกกันเลยทีเดียว
ต้องไปดูก่อนกระบวนการทำเมนูนี้มันเป็นยังไง
ไปกันที่นี่ค่ะวัดบางใหญ่ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานี
ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเขาก็จะมีการสาธิตวิธีการทำเมนูกุ้งหยบเขยให้เราดูกันนะคะ
ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องเตรียมเอากุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่เนี่ยใหญ่แค่ไหนแล้วแต่ใจชอบเลยนะคะ
เลือกมาแล้วก็ตัดหนวดตัดปลายออกผ่าหลังกุ้งเตรียมไว้
สุราธานีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เขาขึ้นชื่อเรื่องของกุ้งแม่น้ำ
แล้วก็เรื่องของเคยด้วย
แน่นอนค่ะเคยนั่นก็คือกะปิ
เขาก็เอากะปิที่มีส่วนผสมของเครื่องเทศสมุนไพรไทยนั่นก็ได้แก่ตะไคร้พริกไทยขาวใบเตย
เอามาตำให้เข้ากันกับกะปิแล้วก็นี่แหละค่ะตักไปใส่ที่หลังกุ้งที่แหวกเอาไว้แบบนี้เห็นไหม

พอตักเครื่องไปใส่ที่หลังกุ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เอาไปย่างไฟ ย่างไม่ต้องนานนะเอาแค่พอดีพอดีกุ้งก็จะสุก
แล้วก็จะได้เมนูกุ้งหยบเคยที่มีรสชาติหวานจากเนื้อกุ้งสด
หอมเครื่องสมุนไพรที่แบบเต็มปากเต็มคำค่ะคุณค่ะ
บอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดเป็นอาหารพื้นบ้านขึ้นชื่อประจำท้องถิ่น
แล้วก็ทำง่ายทำไม่ยากนะ
แต่ถ้าอยากจะมากินสูตรต้นตำรับของชาวตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพิน
หรือว่าตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราชธานีเนี่ย
ก็ต้องมาที่นี่มาให้ถึงถิ่นมาให้ถึงที่
รับรองว่าคุณจะฟินสุดแบบนี้แน่นอน
กุ้งยบเคยบอกหน่อยแล้วกันบางคนก็ยังไม่เข้าใจไงไม่ใช่คนในพื้นที่ยบยบ มันแปลว่าอะไรยบ มันแปลว่า
หีบยอยักษ์บ่อใบไม้ก็คือเป็นภาษาใต้เขาแหลงใต้หยกก็คือหลบ ใช่ก็คือเคยเนี่ยมันหลบอยู่ในตัวกุ้ง
ก็เลยเรียกเมนูนี้ว่ากุ้งยบเคยนะเป็นเมนูแบบเคยอยู่ในกุ้ง
แล้วตกลงเคยเป็นกุ้งไหม เออเคยเป็นกุ้งไหม ก็ก็ไม่ใช่
ไม่เคยเป็นกุ้ง ไม่กุ้งอะกุ้งอะคือเคยเป็นกุ้งไหม
ไม่เคยไม่ไง เอ้าเนี่ยไม่เข้าใจอีกแล้ว
เคยเป็นกุ้งไหม คุณผู้ชมรู้ไหม เคยเป็นกุ้งเปล่า
ใครจะเคยเป็นกุ้ง ใครจะเคยเป็นกุ้งอะก็เกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่มีใครเคยเป็นกุ้งแต่เคยอะเป็นกุ้งโอ๊ย
สรุปก็คือเคยที่ไปทำกะปิ ก็เป็นกุ้ง ทำจากกุ้งเป็นกุ้ง
เคยเป็นกุ้งแต่ไม่เคยเป็นกุ้ง พอแล้วเถียงกันทั้งรายการก็ไม่จบอะไรอย่างนี้